ตอนที่ลอตเตอรี่เขาออกรางวัลช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
เรามารู้เรื่องเมื่อไหร่ว่าน้องอิ๋วและแฟนเขาถูกลอตเตอรี่
รู้วันที่สองค่ะวันที่สองนะมานิดเป็นคนโทรมาบอกค่ะว่าน้อง
น้องบอกว่าถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งแต่ไม่ได้บอกนะคะว่ากี่ใบ อืม อ่า
แต่หนูก็ไม่เชื่อค่ะ ไม่ไม่เชื่อน้ามานิดเหรอคะ?
ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อที่น้องอิ๋วพูดนะคะที่ที่น้ามณิษฐ์บอกว่าน้องอิ๋วถูกลอตเตอรี่นะคะ

ก็เขาเป็นคนชอบโกหกนะคะเลยไม่เชื่อค่ะ
เดี๋ยวเป็นคนชอบล้อเล่นหรือเปล่า?
ค่ะใช่ค่ะมันเขาจะโกหกตลอด จะพูดยังไงชอบโกหกอะค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราเดี๋ยวหนูโทรไปหาอิ๋วเอง
โทรไปถามอิ๋วเองว่าอิ๋วถูกจริงหรือเปล่า

โทรไปถามอิ๋วเลยว่าถูกลอตเตอรี่จริงหรือเปล่า
อิ๋วก็บอกว่าถูกถูกลอตเตอรี่ถูกจริงถูกกี่ใบอิ๋ว

ฮะ
ถูกห้าใบค่ะเขาบอกว่าถูกห้า ใบไม่ได้ถูก สองใบนะคะ ห้าใบ
ป้าข้างบ้านนะคะป้า ป้าข้างบ้านหนูอะค

เขาก็ได้ยินค่ะได้ยินด้วยว่าถูกเขาอิ๋วอิ๋วเป็นคนพูดบอกว่าถูกห้าใบ
ป้าแกก็เลยบอกว่าโอ้โหห้าใบเลยเหรอ เลขชุดห้าใบเลยเหรอสามสิบล้าน
เลยนะจ้าเขาอิ๋วก็บอกจ้าถูกห้าใบแล้วหนูก็เลยถามว่าแล้วเขียนเขียนเป็นชื่อใครถูกห้าใบเขียนเป็นชื่อหนูหมดเลยชื่อสาวิตรีหมดเลยเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ

ได้โทรมาที่เอาอิ๋วกลับมาบ้านแล้วนะคะ
พอดีว่าวันนั้นเขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งความ
ฝั่งสุดเขตนะคะว่าจะไปแจ้งความ
แล้วพวกหนูพวกหนูก็เลยว่าค่ะไปแจ้งเลย
ในเมื่อลอตเตอรี่ยังไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าซื้อจริงหรือเปล่า
เด็กซื้อจริงหรือเปล่าก็เชิญพวกคุณไปแจ้งเลย
พวกคุณอยากแจ้งพวกคุณก็แจ้งเลย

เขาก็เลยตะโกนตะโกนมาด่ามาว่า
เชิญเชิญพวกคุณใช้เงินให้สบายเลยเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
พวกหนูก็เลยโมโหโมโห
ด้วยความโมโหก็เลยพากันไปเจ็ดแปดคนนะคะไปบ้านเขาแล้วค่ะ
แล้วก็เอาอิ๋วไปด้วยแล้วก็อิ๋วก็สารภาพนะคะวันนั้นนะคะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้

ที่ทนายรณรงค์มานั่งเป็นแขกรับเชิญของเราอยู่เนี่ยนะคะ
ทนายรณรงค์บอกว่าวันพรุ่งนี้คือวันศุกร์เนี่ยนะคะ
ก็จะไปแจ้งความ ไปแจ้งความในหลายข้อหานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฟ้องเท็จ เขาเรียกอะไรอะ
เบิกความเท็จฉันอาจใช้ภาษากฎหมายผิดนะคะ
แล้วก็รวมถึงน่าจะมีข้อหาพรากผู้เยาว์ด้วย
เพราะว่าถ้าตามเนื้อเรื่องแล้ว
น้องผู้หญิงก็ยังไม่ถึงสิบห้าปีนะคะอายุ
แต่ทีนี้อันนี้น่าจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ถ้าเป็นไปตามที่ทนายรณรงค์บอกเอาไว้เมื่อวาน
แต่ทีนี้สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือว่า
ทางบ้านของเด็กผู้ชายคือฝั่งโจทย์เนี่ยนะคะ

คำถามก็คือว่าถ้าอุทธรณ์แน่คดีนี้จะเป็นแบบไหน
จริงเอาว่าตรงเลยนะคุณผู้ชม
คดีนี้ไม่มีความซับซ้อนเลยนะคะ
แต่มันน่าสนใจตรงที่ว่าความไม่ซับซ้อน
แต่ความมั่นใจของฝ่ายโจทย์เนี่ย
ที่ฟ้องเองนะคะแล้วจะอุทธรณ์ด้วยอะ
นะคะมันน่าสนใจว่าเอ๊ะถ้ามันมีคดีแบบนี้เยอะในศาล

เพราะมันคือลอตเตอรี่สามารถจะหล่นหาย
ลอตเตอรี่จะสามารถมีคนหยิบไปขึ้นเงิน
ตเตอรี่สามารถที่จะถูกเอาไปจากเจ้าของที่ซื้อเนี่ย
สำนักเอาไว้เนี่ยนะคะตอนพาไปร้องที่กองปราบก็บอกอยู่เหมือนกันว่ามันมันมีคนที่คิดว่าตัวเองถูกหวยเยอะเลยนะ ส่วนหนึ่งอาจจะต้องยอมรับนะคะ
เพราะว่าพอมีข่าว สามสิบ ล้านลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลกัน

หลายคนก็จับตาแทบจะทุกคดีที่เกี่ยวข้องกับลอตเตอรี่เลย
แม้กระทั่งเรื่องการซื้อหวยใต้ดินยังเป็นประเด็นข่าว

เอาล่ะวันนี้ทบทวนให้ฟังอีกครั้ง

ว่าถ้าจะมีการอุทธรณ์กันต่ออ้าวแล้วยังไง

หรือยังจะสามารถทำอะไรได้อีกหรือไม่
เพราะว่าคดีของครูปรีชาและหมวดจรูน
คุณผู้ชมยังเดินหน้าต่อนะคะ

สมมุติว่าถ้าศาลท่านไม่รับ
แล้วสมมุติอีกว่าสารไม่รับแล้วอุทธรณ์
ก็จะสนุกมากเลยคดีนี้จะยาวมากเลย

เอาคดีนี้คืนนี้ก่อนนะคะ
คุยกับรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี
สำนักงานอายการสูงสุดอาจารย์ปรเมฆอินทราชุมนุม
สวัสดีค่ะ จะเป็นใครแล้ว คุณผู้ชม สวัสดีครับ ชั่วแล้ว

ถ้ามาแนวนี้อาจารย์พกยาแก้ไอมาจิบ

ออกคืนนั้นแล้วปรากฏ แฟนคลับโทรไปบานเลย
ค่ะค่ะดิฉันต้องขออภัยด้วย อาจารย์คดีนี้เนี่ย
เอางี้นะดิฉันไม่มีความรู้กฎหมายและประสบการณ์

ไม่ไม่มีอะไรอ่านสำนวนแล้วก็ไม่มีอะไร

แต่มันเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ
ใช่คือถ้าเราเปรียบเทียบกันเนี่ยนะคะ
คดีนี้ก็เหมือนการสู้กันของครูปรีชาที่ฟ้องเอง
ใช่ไหมคะก็รอดูว่าผู้พิพากษาท่านจะรับหรือไม่รับ

คุณครูปีชาท่านอ้างว่าลอตเตอรี่ได้ขึ้นเงินแล้ว

อ๋อหมายถึงข้อเท็จจริงต่างกัน

อันนั้นขึ้นแล้วโดยคุณจรูนเป็นคนขึ้น

อ่านแล้วเนี่ยยังไม่ได้ฟังว่า
จำเลยหรือแม่ของน้องผู้หญิงเป็นคนไปขึ้นเงิน

ในขั้นไต่สวนเนี่ยคือหมวดจรูนเป็นจำเลย

มีคนขึ้นเงินไปแล้วเพียงแต่ไม่ใช่โจทย์ที่มาฟ้อง

โดยที่มีคนขึ้นเงินไปแล้วนะ

แต่ทีนี้มันน่าสนใจตรงที่ความมั่นใจ

ความมั่นใจของทางโจทย์
คือถ้าสมมุติเราเอาเอกสารที่เป็นคำให้การชั้นไต่สวนเนี่ย
คือโจทย์คือเป็นชื่อเด็กชายเลย

แต่จริงแล้วเนี่ยแม่เขาอนุญาตให้ฟ้อง
เพราะว่าสารได้บันทึกไว้แล้ว

เพราะฉะนั้นเด็กจะฟ้องคดีเองไม่ได้
ตามมาตราห้าวิอาญาต้องให้ผู้ปกครองฟ้องแทน
อาจารย์คนอายุเท่าไหร่ถึงฟ้องคดีเองได้

แล้วมันเจอบ่อยไหมที่คนต่ำกว่ายี่สิบฟ้องคดีเอง
แม่จะฟ้องแทน หรือพ่อจะฟ้องแทน

อาจารย์ก่อนจะเข้าเนื้อหาคดีขออีกนิดนึง

เอาที่ไปร้องกองปราบแล้วยังไม่รู้ว่าโรงพักไหนต่อไหนอีกนะครับ
อาจารย์เราเจอคดีลอตเตอรี่เยอะขึ้นไหมคะ?

อยู่ที่สุพรรณอยู่ที่กาญจนบุรี

มีก่อนลอตเตอรี่สามสิบล้านนานแล้ว
มีเกิดที่ขอนแก่น

แต่เรื่องนั้นศาลก็ตัดสินว่าคนไปขึ้นเงินคือเจ้าของ
มาเรื่องนี้ค่ะอาจารย์คือถ้าสมมุติดูทรงของคดีนี้แล้วเนี่ยนะคะ
มันก็น่าสนใจตรงที่ทางฝั่งโจทย์ก็จะมีเด็กผู้ชาย
แล้วก็แฟนสาวนะคะเป็นเด็กผู้หญิงเหมือนกัน
แล้วก็คุณแม่ของเด็กผู้ชายสามคนนี้เท่านั้นที่ขึ้น

จริงแล้วถ้าสมมุติโจทย์ในคดีนี้นะอาจารย์จะให้มีน้ำหนัก
เขาต้องเพิ่มอะไรเข้าไปจากสามคนเพราะดูแค่นี้เอาญาติกันหมดเลยอะ
ไม่เป็นไร คนกี่คนไม่สำคัญ
สำคัญตรงพยานวัตถุหรือพยานเอกสาร
วัตถุอันแรกที่เราอยากจะมีแต่เขาบอกไม่มี
ก็คือกล้องที่ถ่ายโทรศัพท์ที่ถ่ายไม่มี

ของเพื่อนก็ยืมไม่ทันเอาลอตเตอรี่ไปให้ก่อน
เอาไม่ได้ตรงนี้ตัวที่สองที่ต้องมี
คือลอตเตอรี่ฉบับนี้ต้องมีอยู่จริง
ก็เอามาจากกองสลากเอามาไหม
ได้สำเนามาตอนไต่สวนมูลฟ้องกัน
สำเนามาเป็นใบที่เขาอ้างเลยหรือเปล่า
คือเนื่องจากถ้าสมมุติตามข่าวคือถูกสองใบสิบสองล้าน
ใบหนึ่งที่สามารถใช้ได้คือใบที่สิบสี่ชุดที่สิบสี่
เพราะมันมีการลงบันทึกประจำวันตำรวจไว้เมื่อวันที่แปดเมษายน
บอกมีหนึ่งใบเนี่ยคือชุดที่สิบสี่
แต่ในคำให้การในชั้นไต่สวนที่ศาลเนี่ยแก้ไง
คือสรุปแล้ว แก้ว่าเป็นชุดที่สิบสี่
ไม่แก้ว่าเปล่าไม่มีเลขชุด
แต่ สำนักงานสลากเอามาให้หมดเลย

เพราะเวลาไปขึ้นเงินมันต้องได้บัตรประชาชนด้วยใช่ไหมคะ
ลายเซ็นแล้วก็ชื่อก็เป็นของคนอื่น
ฉันก็ถามว่าได้เห็นไหมว่ามีการแก้ไขไหม

ไม่มีชื่อไม่มีลายมือชื่อของสุดเขตเลยใช่ไหม

แต่ทางแต่ทางทนายและทางฝั่งโจทย์เขาคิดว่าอาจจะมีการแก้ไข
คำถามคืออาจารย์คำถามคือถ้าสมมุติเราเป็นฝั่งโจทย์นะ

แล้วเราคิดว่ามันเป็นของลูกเราสิน่าจะมีคนแก้ไขลายเซ็นต์ข้างหลัง
ต้องบอก มีรอยลบไหม?

พยานหลักฐานต้องนำเสนอให้หมด ในชั้นไต่สวน
เมื่อสารยกฟ้องไปสู่สารอุทธรณ์
เสนอพยานหลักฐานใหม่ไม่ได้
ไม่ใช่เสนอพยานหลักฐานที่มีอยู่แล้วไม่ได้
ของเดิม ก็ใช้แล้วนี่ใช่ไหม คะก็ใช้แล้ว นี่ ของเดิมมัน ต้อง อืม อืม
ถ้าจะไปขอพิสูจน์ใหม่ก็ไม่เรียกว่าของใหม่ เพราะมันใช้อยู่แล้วในไต่สวนไม่ได้แล้วครับ จบแล้ว

คือพยานหลักฐานเหล่านี้ต้องทำให้เสร็จก่อนที่จะนำเสนอต่อศาล
ถ้าออกหมายเรียกมา ได้สำเนามาแล้ว
อาจจะต้องขอต้นฉบับและยื่นคำร้องต่อศาล
ขอให้ส่งอันนี้ไปกองพิสูจน์หลักฐาน
พิสูจน์ว่ามีการแก้ไขหรือไม่
อ้าวไม่เห็นมีขั้นนี้เลยอะตอนไต่สวนกันไปอะ
ไม่แน่ใจว่าเขาทำคดีกันยังไงไง
แล้วเซ็นแล้วเนี่ยลบยังไงเนี่ยเชื่อผมเถอะ
กระดาษลอตเตอรี่เป็นกระดาษชั้นดีลบยาก

จะมาเนี๊ยบอะไรแก้ไขแบบเนี๊ยบไม่ได้ไม่มีทาง
ก็ขนาดเก้าสิบล้านเลขยังไม่ตรงเลยไหม

ต้องพิสูจน์หลักฐานตรงนี้ซะก่อน

ไม่อยากจะพูดเลย

อันนี้อาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงบริบทเรื่องของแบบนิสัยแต่ละคนประวัติแต่ละคนคำพูดของแต่ละคนนอกศาล

ศาลก็คงไม่ฟังหรอกใครมาบอกว่ายายคนนี้โกหกศาลก็คงฟังไม่ได้

ดูเท่าที่มีอยู่ในสำนวน
ตอนแรกจะให้อาจารย์ ให้อาจารย์ฟังบริบทก่อนเอาไหมนะคะ
แต่ที่อาจารย์ถ้าสมมุติให้อาจารย์เรียงลำดับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าโจทย์ จะชนะลอตเตอรี่

ไอ้ส่วนประจำวันติ๊งต้องพวกนี้ไม่ต้องหรอก

ตำรวจไม่ได้ดำเนินการอะไรต่อให้เลยใช่ไหม
มีค่ะคือตำรวจก็ลงพื้นที่
แต่ทีนี้เนื่องจากไปฟ้องศาลไง

ก็เลยฟ้องตำรวจก็เลยหยุดการดำเนินคดี

เดี๋ยวขอย้อนกลับไปฟังก่อน
คือวันแรกที่คุณแม่ซึ่งเป็นจำเลยนะคะมากับคุณป้าเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นระหว่างรายการเรานัดคุยกับลูกสาวของเธอนะคะ
แต่ว่าระหว่างรายการสดคุณแม่ของเด็กผู้ชายนะบอกขอคุยเอง
มันจะสั้นหน่อยอาจารย์เพราะมาขอคุยช่วงท้าย

ใช่เอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อนว่ามีข้อเท็จจริงอะไรบ้างค่ะ
ก็คือเรื่องหวยลอตเตอรี่นะคะ

ลูกชายแค่โทรมาบอกว่าแม่ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

อ่าทีนี้แม่ถามว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ไหน

แม่บัวตันรู้ว่าลูกชายถูกลอตเตอรี่วันที่เท่าไหร่จ๊ะ

สี่โมงเย็นเกือบจะห้าโมงอะค่ะ

เอาหวยลอตเตอรี่ไปให้แม่ยายเขาแล้วก็โทรบอกแม่

แล้วเขาบอกแล้วตกลงเขาได้ถ่ายรูปไหม?
เขาไม่ได้ถ่ายค่ะโทรศัพท์เสียทั้งสองคนเลย

เดี๋ยวแล้วเขาโทรหาแม่เขาใช้โทรศัพท์ใครคะ
โทรศัพท์พี่ชายเขาค่ะลูกพี่ลูกน้องกัน
แล้วเขาไม่ยืมโทรศัพท์พี่ชายลูกพี่ลูกน้องเขาถ่ายรูปล่ะคะ

เขาก็เอาไปบ้านแฟนเขา
ทีนี้ก็ไปเอาไปเอาจากบ้านพี่ชายเขาแล้วทีนี้
เขาก็เลยว่าแม่เขาบอกว่าให้เอาหอยลอตเตอรี่ให้พี่น้อยเอาไปขึ้นแล้ว
ทีนี้สองคนเขาเลยกลับบ้านมาเขาบอกว่าแม่ผมถ่ายไม่ทันหรอก
เพราะว่าหวยลอตเตอรี่นั้นพี่น้อยเป็นคนเอาไปขึ้นแล้ว
เขาเซ็นชื่อเขาไว้ข้างหลังไหมคะ ก็เขาว่าเขาเซ็นไว้ใบหนึ่งค่ะ อืม อ่า
คืออันนี้เราตัดมาบางส่วนของส่วนที่สั้นอยู่แล้ว
ในการสัมภาษณ์คุณแม่ฝ่ายน้องผู้ชายนะคะ อะไรอาจารย์อะไร
เล่ากันเป็นทนายจะดีไหมเนี่ย ยังไงคะ?

ระยะเวลาของการโทรศัพท์เนี่ยนะ
เมื่อกี้ถามที่ถามบอกโทรศัพท์ไม่เอาไปถ่ายไปเถอะ

โดยธรรมชาติของทุกคนวันนี้ถ้าถูก

ไปให้ใครดูหรือจากใครก็คงต้องถ่าย

ก็ต้องหาที่ถ่ายอันที่หนึ่งนะ

ทำไมเอาให้เหลืองเรียกอะไรนะ

ทำไมเรียกแม่ยายให้แม่ยายไปขึ้นทำไม
ทำไมไม่รับแม่ยาย

หมายถึงแทนที่จะเอาลอตเตอรี่ไปฝากเขา

เราไม่รู้ข้อเท็จจริงเด็กอาจจะคิดคนละแบบเด็กอาจจะคิดคนละแบบ

ยังเด็กอยู่สิบกว่าขวบเองนะคะ

แล้วไงต่อ
คือมันคงจะนึกอะไรได้บางอย่างแล้ว

วันที่สองวันที่สามวันที่แปด
มันต้องมีสติสัมปชัญญะพอสมควร
คือการแจ้งความมีการ

คือผู้พิพากษาหรือแม้แต่นักกฎหมายอายการ

อาจารย์แต่ว่าถ้าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
ว่าแบบเขาไปฝากแม่ยายเขาอะ

พาไปด้วยกันมากกว่าจะที่ฝากไว้ พอย้อนกลับไป แผงไหนขายลอตเตอรี่ให้เด็ก
อาจารย์จะบอกว่าเรื่องของการลงไปดูแผงเนี่ยค่ะ
คือมันมีข้อมูลแบบนี้เหมือนกันนะคะอาจารย์คือตามข่าวเนี่ย
แม้กระทั่งในคำให้การก็บอกว่าซื้อที่หน้าธนาคาร
แต่เมื่อวานคุณฉวีวันนะคะซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับน้องผู้หญิง
บอกว่าตอนที่เธอคุยกับน้องเนี่ยบอกว่าไปซื้อในตลาดตรงห้างทอง
แต่ดิฉันก็ไม่รู้หรอกว่าห้างทองกับธนาคารเนี่ยคือใกล้กันไหม
แต่จริงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสาระสำคัญไม่ใช่พลความ ไม่ใช่ความที่ไม่สำคัญ
สาระสำคัญต้องอยู่โฟกัสจุดเดียวกัน จุดที่ซื้อ ก็เหมือนเราบอกจุดที่หายอะ
จุดที่ซื้อตรงนี้นะไม่ใช่บอกอันนี้ซื้อหน้าธนาคารอันนี้แผงทอง
ในตลาดมันมันคนละประเด็นกัน มันเริ่มจะไม่ตรงกันแล้วก็
เอาอย่างนี้งั้นเดี๋ยวเราให้อาจารย์ฟังเลยเนาะยังทันอยู่นะคะช่วงแรก
ให้ฟังมันอยู่ต้นรายการไปแล้วเมื่อสักครู่นี้แต่เดี๋ยวเราฟังกันละเอียดอีกครั้งนะคะ
จากที่คุณฉวีวันนะคะซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับน้องผู้หญิงน้องอิ๋ว
บอกว่าโทรคุยกันแล้วน้องผู้หญิงเล่ารายละเอียดอีกแบบหนึ่งเลยกับ ของคดี อืมอืม
ตอนที่ตอนที่ลอตเตอรี่เขาออกรางวัลช่วงบ่ายเนี่ยนะคะเรามา รู้เรื่องเมื่อไหร่ว่า น้องอิ๋วและแฟนเขาถูกลอตเตอรี่ ค่ะ อ่ารู้วันที่สองค่ะ
วันที่สองนะมานิดเป็นคนโทรมาบอกค่ะว่าน้องน้องบอกว่าถูกลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งแต่ไม่ได้บอกนะคะว่ากี่ใบแต่หนูก็ไม่เชื่อค่ะ

ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อที่น้องอิ๋วพูดนะคะที่ที่น้ามณิษฐ์บอกว่าน้องอิ๋วถูกลอตเตอรี่นะคะ

ก็เขาเป็นคนชอบโกหกนะคะเลยไม่เชื่อค่ะ
เดี๋ยวเป็นคนชอบล้อเล่นหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะมัน เขา จะโกหกตลอด จะพูด ยังไงชอบโกหกอะค่ะอืม
เดี๋ยวนะคือชอบโกหกมันมีความหมายทางลบนะหรือเขาเขาชอบแกล้งหยอกล้อเล่น
ไม่ไม่ค่ะไม่

แล้วตัวแม่ของน้องผู้หญิงแม่ของน้องอิ๋วเองเนี่ย
ตอนที่เขาเล่าให้คุณฉวีวันฟังน่ะแม่เล่ายังไงล่ะคะ
ก็น้ามานิดแกโทรมาบอกว่าน้องอิ๋วบอกว่าน้องอิ๋วเนี่ย
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแต่แต่น้าก็ไม่เชื่อหรอก
หนูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราเดี๋ยวหนูโทรไปหาอิ๋วเอง
โทรไปถามอิ๋วเองว่าอิ๋วถูกจริงหรือเปล่าค่ะค่ะ
หนูก็เลยโทรไปถามอิ๋ว ว่าค่ะโทรเลย โทรเลยเหรอ
แล้วไงคะโทรไปถามอิ๋วเลยว่าถูกลอตเตอรี่จริงหรือเปล่า
อิ๋วก็บอกว่าถูกถูกลอตเตอรี่ถูกจริงถูกกี่ใบอิ๋ว
ถูกห้าใบ ถูกห้าใบค่ะเขาบอกว่าถูกห้าใบไม่ได้
ถูกสองใบนะคะ อ่าอ่าเล่าต่อเลยค่ะแล้วไงต่อจ๊ะ
บอกว่าถูกห้าใบ แล้วหนูก็เลย หนูก็ เลยถามว่า ถูกถูกหมายเลขอะไร อ่า อืม
ลองทวนให้ดูหน่อยซิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอามาให้ดูนะ
แดนเขียนไว้อยู่เขาบอกอย่างนี้ แดนเขียนไว้ เขียนไว้ให้ดู แดน คือแฟน
แดนคือแฟนแฟนของอิ๋วอะค่ะ ค่ะ แล้วไงต่อจ๊ะ
แล้วเขาก็บอกเลขที่เขาเขียน
ไว้นะคะบอกมาหกตัวก็ถูกค่ะ
แล้วหนูตอนนั้นหนูอยู่กับป้าข้างบ้านนะคะ
อิวเป็นคนพูดบอกว่าถูกห้าใบ
ป้าแกก็เลยบอกว่าโอ้โหห้าใบเลยเหรอ
เลขชุดห้าใบเลยเหรอสามสิบล้านเลยนะจ้าเขา
อิ๋วก็บอกจ้าถูกห้าใบ

แล้วเขียนเป็นชื่อใครถูกห้าใบ
เขียนเป็นชื่อหนูหมดเลยชื่อสาวิตรีหมดเลย

แล้วเขาเล่าให้ฟังไหมอิ๋วเล่าให้ฟังไหม
ว่าแล้วลอตเตอรี่ตอนที่คุยกับคุณฉวีวรรณลอตเตอรี่อยู่ที่ไหนคะ
ไม่ไม่ได้เล่าให้ฟังค่ะ
แต่เขาบอกแค่ว่าเขาถูกลอตเตอรี่แค่นี้แหละค่ะ
ไม่ได้บอกว่าลอตเตอรี่อยู่ที่ไหนยังไงค่ะ
คุณฉวีวันโทรหาน้องอิ๋ววันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่สองค่ะวันที่สองสี่โมงเช้าค่ะ

โทรเข้าเบอร์เบอร์อิ๋วอะค่ะ

คือที่ถามคุณฉวีวันเรื่องโทรศัพท์เนี่ย
เพราะว่าคุณแม่ก็บอกว่าในจังหวะวันวันที่หนึ่งอะ
เด็กสองคนไม่มีโทรศัพท์โทรศัพท์เสีย
คือมันมีเรื่องโทรศัพท์ที่มันไม่มีทั้งสองคนด้วย
มันถึงใช้โทรศัพท์ของพี่ชายอีกคนโทรไปแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูป

คือแค่กระตุกขึ้นมาเฉยแต่ฉันไม่แน่ใจว่ามันคือสาระสำคัญหรือเปล่าอาจารย์
มันก็เป็นนะแต่ว่าตอนนี้เราไปเอาโทรศัพท์มาเป็นพยานหลักฐานก็ไม่ได้มาเพราะมันเกินสามเดือนแล้ว
ค่ะทีนี้กลับมาเรื่องที่บอกว่า
อันนี้ถ้าสมมุติเชื่อจากคุณฉวีวันก็เท่ากับข้อเท็จจริงคนละเรื่องกับคดี
ถามว่าคุณฉวีวรรณมีสาเหตุโกรธเคืองกับ เด็กพวกนี้ไหมก็ไม่น่าจะมีอะไร
เอาอย่างนี้อาจารย์คือคนที่โดนฟ้องในคดีนี้เนี่ยนะคะคือแม่เด็กผู้หญิง

ส่วนคุณแล้วนอกเหนือจากนั้นมันมีการแจ้งความแม่ยายและชวีวัน
อ่า เอ๊ะเดี๋ยวนะชวีวันหรือน้อยนะ

มานิดป้า แม่ของแฟน มานิดเนี่ยแม่ของแฟนใช่ไหม
เดี๋ยวนะมานิดคือ

ถ้ามันมีสาเหตุโกรธเครื่องกันเป็นไปได้

ใบสองใบห้าใบ

แวะแป๊บเดียวโฆษณาก่อน

จะถามอาจารย์ด้วยว่าต่อให้คุณฉวีวันเล่าทั้งหมดเป็น

คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ขออภัยสับสนในความเป็นญาติพี่น้องกัน
เพราะว่าเขามีพี่น้องกันหลายคนสำหรับคุณแม่ของน้องอิ๋วนะคะ

คือคดีที่ว่านี้
คนที่เป็นจำเลยคือคนที่โดนฟ้อง
คือแม่ของเด็กผู้หญิงแม่น้องอิ๋ว

แล้วเป็นป้าที่เลี้ยงน้องอิ๋วมา

ที่คุณฉวีวันพูดเนี่ยเป็นฉากฉากฉากฉาก

คุณฉวีวันอาจจะแบบ

วันที่สี่และวันที่แปด
และวันที่แปดเนี่ยจะขยายความทั้งหมดเลย ค่ะ

ทีนี้พอในวันที่แปดเนี่ยเขาจะบอกว่า

วันแรกที่ถูกเนี่ยเขาก็โทรบอกแม่ของผู้หญิง

ทางนู้นบอกว่าเดี๋ยววันที่สามจะเอาไปขึ้นให้
ว่าชวีวันบอกว่าวันที่สามจะขึ้นให้

ชวีวันจะไปขึ้นให้ในวันที่สามตอนเช้า

แต่วันที่สี่นี่มาลงบันทึกประจำวันอีกรอบหนึ่ง

ไม่ได้พูดว่าไปทวงเงินแล้วไม่ได้เงิน

เขาบอกว่าเขาโทรคุยวันที่สอง

แต่ไปแจ้งวันที่สี่ก็ไม่ได้แจ้งว่าจะมาทวงเงินนะแจ้งไว้เป็นหลักฐานอีกแล้ว

แจ้งว่าแจ้งเหมือนเดิมสุดเขตไปแจ้งเหมือนเดิม
แล้วทำไมสุดเขตไม่บอกเราว่าไปขอเงินแล้วไม่ได้
จึง จึงมาแจ้งความ
ที่อาจารย์ปรเมฆเล่าค่ะคุณผู้ชมคือ
ประจำวัน มันมีการลงบันทึกประจำวันกับตำรวจไว้อยู่หลายฉบับ
อันนี้ตัวนี้ตัวสำคัญเลย สามฉบับที่เห็นเนี่ยตัวสำคัญ แต่ที่เรา
แต่ที่เราคุยกันเนี่ยเราเน้นที่ฉบับวันที่แปด

เรื่องที่ลงบันทึกประจำวันกับตำรวจ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นของแต่ละวันมันตรงกัน มันมันไม่ตรงกัน

คือเขาบอกว่าวันที่หนึ่งตอนเย็นเขาไปให้

แม่ของสุดเขตก็กลับมาแล้วโทรศัพท์ไปถาม
ชวีวันก็บอกว่ากำลังจะเอาไปขึ้นวันพรุ่งนี้

แต่ทั้งหมดนี้คือการแจ้งให้ตำรวจบันทึกไว้

คุณผู้ชมคะซึ่งทางคุณฉวีวันเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าโดนแจ้งความก็คือนี่แหละค่ะลักษณะการลงว่า
คือคุณฉวีวันเกี่ยวข้องกับการที่จะเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินมาให้

ทีนี้คุณฉวีวันก็อธิบายอีกเหมือนกันบอกว่า

ไม่ได้ซื้อมีคนได้ยินด้วย

วันที่สามวันที่สามตอนเช้าเนอะ
ที่สามตอนเช้าที่พวกหนูไปเอาอิ๋วตัวอิ๋วกลับมาจากบ้านแดนนะคะเอากลับมาแล้วมาป้า ป้ารัตนานะคะ พี่สาวของน้ามา ค่ะ
แกถามถามอิ๋วว่าได้ซื้อจริงหรือเปล่าถูกจริงไหม
ก็บอกว่าไม่ได้ซื้อจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
ญาติพี่น้องได้ยินกันหมดทุกคนเลยค่ะ

อ่ามีอยู่ประมาณแปดคนค่ะ

เพราะว่าตอนที่ตอนกลางคืนคืนวันที่สองที่อิ๋วบอกว่า
แม่สุเขตจะพาไปขึ้นเงินนะคะหนูก็โทรเอาญาติมาค่ะ
โทรเอา น้าที่อยู่จากตลาดก็มาเข้ามากับลูกสาว อืม
แล้วได้ไปหารถแถวบ้านไว้อีกค่ะเพื่อจะไปกับเขานะคะ
เอ่อแล้วก็ได้ยินกันแปดคน

ว่าอิ๋วบอกว่าไม่ได้ซื้อใช่ค่ะบอกว่าไม่ได้ซื้อ
จะเอาเงินที่ไหนซื้อเงินซื้อกินยังไม่มีเลยเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
ที่คุณฉวีวันเล่ามานะเอาอย่างนี้นะคะ
คุณฉวีวันว่าคือเขาตั้งใจจะหยอกเล่นหรือเปล่า
คือเป็นนิสัยอยากจะหยอกผู้ใหญ่เล่นแบบแม่หนูถูกหวยนะอย่างนี้
คือหยอกเล่นไหมอะ น่าจะน่าจะใช่หรือเปล่าคะน่าจะ
ไม่ยัง ไงล่ะ ที่รู้จักน้อง สาวมา มัน มันโกหก มากเกินไป
เอางี้นะคะ ล้อเล่นมากเกินไปหรือเปล่า
วันที่สามนะคะวันที่สามวันที่สามพวกหนู
เพราะว่าคุยกันแล้วเขาฝั่งนั้นได้โทรมาที่เอาอิ๋วกลับมาบ้านแล้วนะคะ
พอดีว่าวันนั้นเขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งความฝั่งสุดเขตนะคะว่าจะไปแจ้งความ
แล้วพวกหนูพวกหนูก็เลยว่าค่ะไปแจ้งเลย
ในเมื่อลอตเตอรี่ยังไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าซื้อจริงหรือเปล่า
เด็กซื้อจริงหรือเปล่าก็เชิญพวกคุณไปแจ้งเลย
พวกคุณอยากแจ้งพวกคุณก็แจ้งเลยพวกหนูก็ว่าอย่างนี้
เขาก็เลยตะโกนตะโกนมาด่ามาว่า
เชิญเชิญพวกคุณใช้เงินให้สบายเลยเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
พวกหนูก็เลยโมโหโมโห
ด้วยความโมโหก็เลยพากันไปเจ็ดแปดคนนะคะไปบ้านเขาแล้วค่ะ
แล้วก็เอาอิ๋วไปด้วยแล้วก็อิ๋วก็สารภาพนะคะวันนั้นนะคะ

เขาไปแจ้งความมาแล้วพอเราไปถึงยกกันไปที่บ้านเด็กผู้ชาย

ค่ะก็บอกว่าอิ๋วบอกเขาไปซิว่าได้ซื้อหรือเปล่า
อิ๋วก็บอกว่าไม่ได้ซื้อจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
แต่แดนที่อยู่บนบ้านลงมาพร้อมถือทูบลงมาด้วย
แดนอะถือทูบลงมาแล้วก็ไปจุดหลังบ้านไม่รู้ไปจุดทำไม
อิ๋วก็เลยตามไปตามไอ้แดนไปแล้วไปพูดกันว่า
ทำไมไม่บอกเขาไปว่าไม่ได้ซื้อจะโกหกเขาทำไมอิ๋วบอกว่าอย่างนี้
สาเหตุที่อิ๋วบอกว่าไม่ได้ซื้อเหมือนกับเหมือนกับ
มีใครบอกให้อิ๋วไปพูดแบบนั้นหรือเปล่าคะ

คุณฉวีวันมั่นใจว่าที่อิ๋วพูดเนี่ยว่าไม่ได้ซื้อคือเรื่องจริงใช่ไหม

ไม่ได้มีผู้ใหญ่บังคับอิ๋วว่าให้พูดแบบนี้แน่
ค่ะไม่มีใครบังคับค่ะไม่มีใครบังคับ
คือดิฉันเนี่ยก็ถามดุมากค่ะอาจารย์
เนื่องจากว่าเรื่องของแต่ละคนที่ได้มาเนี่ยมันไม่ตรงกันอยู่หลายอย่าง
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะถามใครก็ จะโหดนิดนึง
อาจารย์จะบอกว่านี่คือข้อเท็จจริงหนึ่งที่ที่คุณฉวีวรรณเล่า
มันฟังดูแล้วข้อสังเกตนะ
มันจะไปตรงกับประจำวันของวันที่สามที่บอกว่า
คุณชวีวันไปไปหาอิ๋วที่บ้าน
แล้วก็ที่บอกว่าจะพากลับ เราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เพราะอะไรจึงต้องพากลับ อ่า อืม
อาจารย์แต่เดี๋ยวอีกเสียงหนึ่งที่สำคัญคือได้คุยกับทนาย
ทีมงานของทนายรณรงค์ที่เป็นคนไปว่าความ
เขาจะเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในศาลด้วย
เดี๋ยวเราขอพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
อาจารย์สุดท้ายเราต้องขมวดด้วยนะว่าถ้ามันมีคดีแบบนี้
ไปฟ้องกันเองที่ศาลเยอะ
เรื่องลอตเตอรี่เนี่ยนะคะถูกสิบสองล้านสามสิบล้านเก้าสิบล้านร้อยกว่าล้านเนี่ย
เอายังไงดีคะสักครู่ค่ะ
ในคำให้การเช่นเดียวกันในคำให้การเนี่ย ของคุณแม่บัวตัน
คุณแม่บอกว่าเรื่องลอตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ยคือทราบจากลูกชาย
แล้วก็ลูกสะพ้ายของตัวเองทั้งหมดใช่ไหม

เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายของตัวจำเลยหรือฝ่ายโจทย์เนี่ย
จะมีตัวละครแค่อิ๋วเท่านั้นนะครับที่คุยกับทางทั้งสองฝ่าย
ใช่คุยทั้งกับแม่ตัวเองแล้วก็ฝั่งแฟน
ทางฝั่งของโจทย์เนี่ยที่บอกว่าทางฝั่งจำเลยเนี่ย
ได้รับหวยมาจากอิ๋วแล้วก็กำลังเอาไปขึ้นเงินเนี่ย

ส่วนทางฝั่งจำเลยเขาบอกว่าเรื่องที่บอกว่าถูกลอตเตอรี่เนี่ย
ก็ได้ยินมาจากปากอิ๋วแต่ไม่เคยได้เห็นลอตเตอรี่จริง
จากคำให้การจากคำให้การเนี่ยนะคะ
มันมีการพูดถึงว่าตอนไปแจ้งความไม่เคยระบุเลขชุดลอตเตอรี่
แต่เอกสารที่มีแจ้งความเมื่อวันที่ แปด เมษายน
คือหลังจากลอตเตอรี่ออกประมาณเจ็ดวันเนี่ยนะคะ
มันมีการระบุเลขสิบสี่เอาไว้ว่าเป็นชุดสิบสี่หนึ่งใบใช่ไหม
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นในศาลคะทำไมทำไมตอนบอกตำรวจบอกชุดสิบสี่
ไปในศาลบอกไม่ได้ระบุเลขชุด
ในการกระบวนการไต่สวนมูลฟ้องนะครับ
นัดที่ผมเข้าไปทำคดีเนี่ยมันเลื่อนมานัดหรือสองนัดแล้วนี่แหละนะครับ
เนื่องจากว่ารอพยานหลักฐานทางทางกองสลากอยู่นะครับ
วันนั้นวันที่นัดยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับ
เอกสารจากกองสลากเนี่ยมาแล้ว
ทีนี้ทนายฝั่งโจทย์ตรวจสอบดูแล้วนะครับ
ว่าเอกสารที่ขอหมายเรียกไปนะครับเป็นชุดที่สี่เนี่ย
มี อ่าสำเนาด้านหน้าด้านหลังของสลากนะครับชุดที่สิบสี่
ก็ไม่ปรากฏว่าสลักหลังในชื่อของเขตเลาะกลางนะครับ
แล้วก็ในส่วนบัตรประชาชนของคนที่ไปขึ้นเงินเนี่ย
เป็นชื่อคนอื่นเลยไม่มีญาติพี่น้องของทางฝ่ายจำเลยเลยนะครับ
แล้วก็ในส่วนของเอกสารหลักฐานของคนรายชื่อคนที่ไปขึ้นเงินเป็นปึ๊งเลยนะครับ
ซึ่งเขาตรวจสอบอยู่นานมากก็ไม่น่าจะมีหลักฐานในส่วนนี้นะครับ
ก็เลยแก้ฟ้องเป็นว่าจำไม่ได้ว่าเป็นสลากชุดที่เท่าไหร่กันแน่
สารก็อนุญาตให้แก้ไขคำฟ้อง
เรียนจะถามว่าตอนที่ได้สำเนาใบขึ้นเงินของคนถูกรางวัลที่หนึ่ง

หนึ่งใบนั้นที่บอกเป็นชุดที่สิบสี่น่ะทนายปียนัทเห็นเลยใช่ไหม
ก็ผมขอตรวจดูสำเนานะครับ
ที่ขอหมายเรียกพยานเอกสารไปนะครับ

เป็นชื่อคนอื่นเลยครับที่เขียนสลักหลังไว้ แต่ฝ่ายโจทย์ครับ โดยที่
ไม่ได้มีการขีดค่าของเดิม
มีลักษณะการลบขูดขีดชื่อเดิมออกแล้วมีชื่อใหม่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
มันเนื่องจากมันเป็นตัวสำเนาอะครับในส่วนนี้มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ครับคุณจอมขวัญ
ไม่หมายถึงเอาที่คุณเห็นด้วยตาว่าไอ้ภาพที่มันถ่ายสำเนามา
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับไม่มีการขีดค่า
ส่วนจะลบลิขิตหรือเปล่าอันนี้ผมไม่สามารถพิสูจน์ได้
เป็นหน้าที่โจทย์ที่จะต้องไปพิสูจน์ในจุดนี้มาถ้าเขายังเชื่อว่านะครับ

มีการลบหรือมีการขีดค่าหรือมีการแต่งเติม

ที่อาจารย์พูดไว้หัวรายการเนี่ยค่ะทนายปียนัทพูดเมื่อวาน
ถ้ามีการลอยลบเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยมันมีลายน้ำ

มันทำไม่ได้หรอกถ้าลบปั๊บในลายน้ำมันหายอันที่หนึ่งนะ
คดีนี้ผมคิดว่าหนึ่งพยานหลักฐานสำคัญก็คือลอตเตอรี่ที่มีลายเซ็นชื่อของสุดเขต

ประการที่สองไปพูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นพยานบอกเล่าซะเกือบทั้งหมด
ประการที่สามที่น่าสนใจที่สุด
ทำไมอิ๋วถึงกล้าเบิกความใส่แม่ตัวเองแบบนั้น
ผมว่าตรงนี้แหละที่เขาเอาเป็นประเด็นสำคัญ
มันไม่น่าจะมีลูกคนไหนที่เบิกความปรักปรำแม่
เขาใช้ตรงนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญ
นึกออกไหมแทนที่จะเขาใช้หลักฐานลอตเตอรี่เนี่ย
โดยธรรมชาติไม่มีลูกคนไหนที่จะไปปรักปรำแม่ขนาดนั้น
ว่าลูกเบิกความซัดแม่เนี่ยแสดงว่า ทำจริง
แต่สารไม่ได้มองอย่างนั้นสารมองพยานหลักฐาน

เดี๋ยวที่อาจารย์บอกอาจารย์กำลังจะบอกว่าทางฝ่ายโจทย์เนี่ย
มีอิ๋วไปเบิกความเหมือนกับค้าน ใส่แม่ตัวเอง ใส่แม่
คือ ซึ่งโดยปกติมันไม่ควรมี
คือโจทย์อาจจะคิดว่าทางฝั่งโจทย์อาจจะคิดว่า
เนี่ยทำให้มีน้ำหนัก ซึ่งสารเปล่าไม่เกี่ยว
ก็คือเอาหลักฐานเอาพยานเอาทุกอย่างที่มี
ใช่เลยนั่งนึกว่ามันมีมูลเหตุจูงใจอะไรถึงต้องไปฟ้องอันที่หนึ่ง
อาจจะมีมูลเหตุจูงใจที่ไม่ชอบกันอะไรกันประเด็นหนึ่ง
ประเด็นที่สองเนี่ยเขาจะตั้งรูปคดีเขาตั้งเอาอะไรเป็นตัวตั้ง
เขาเอาลูกสาวของตัวจำเลยเป็นตัวตั้ง
ลูกสาวยังมาอยู่ฝั่งนี้เลยกับแม่ตัวเองไม่รักหรือไง
ที่ทนายทนายเปียนัทบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าน้องผู้หญิงเป็นคนเดียวที่ได้คุยกับฝั่งแม่ตัวเอง

แต่พยานแวดล้อมอื่นก็มีมีใครอีกคนนึงนะที่จริงที่เขาควรจะเอามา
ไอ้เจ้าของโทรศัพท์ที่บอกว่าบอกว่าถูกลอตเตอรี่

ไอ้คนนั้นมาบอกได้สิถ้าเห็นจริงอะ

มันยังมีพยานอื่นที่ช่วยอยู่ไหมแต่จุดสำคัญของคดีนี้ก็คือ

อาจารย์แล้วทำไมทนายฝั่งโจทย์เขาไม่แบบ
เนี่ยเนี่ยต้องพิสูจน์ให้ได้ล่ะ

อะแล้วถาม

เก่งเท่ากันหมดมันก็จบไปแล้วมันก็ชนะแล้วไง
เอาเฉพาะคดีนี้นะคะถ้าเราจะสู้คดีนี้แล้วเราไปฝั่งโจทย์

คือตัวสำคัญ ถ้าเอาลอตเตอรี่มาแล้วมีลายเซ็นสุดเขตนะ ที่ต้อง

อันนั้นแหละที่ต้องขอท่านผู้พิพากษาในการพิสูจน์ให้ชัด

ใช่ทีนี้มันไปไม่ได้เพราะอะไร
มันไปไม่ได้เพราะคนที่ขึ้นเนี่ย

ผมเห็นแล้วผมก็ไม่กล้าพิสูจน์เหมือนกัน

คนคนขึ้นในใครคนขึ้นอยู่จังหวัดไหน

แต่คนขึ้นมันอยู่อีกโยดหนึ่ง

แล้วลอตเตอรี่ฉบับนี้ไปขึ้นเงินเมื่อไหร่

คืออันนี้คือข้อเท็จจริงที่ฟังเฉพาะ

ชั้นต้นเขาจะอุทธรณ์กันต่อ
ก็เรื่องของเขา แต่ไม่รู้จะเป็นแบบไหน

รายการเชี่ยวชาญด้านลอตเตอรี่แล้วนะเนี่ย

มาจอมขวัญซักตายคาโต๊ะนี่เลย
อาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมคะข่าวนี้

วันนี้มีหลายข่าวกับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิ